นี้ก็เหมือนกันค่ะคุณนัทพงศ์ค่ะแต่ว่าประเด็นว่าคนขับเนี่ยเมาแล้วมาขับหรือเปล่า
ก็เป็นประเด็นที่คนกำลังวิพากษ์วิจารณ์และจับตาดูนะคะเพราะว่าพอไปเกิดอุบัติเหตุ
กับรถเบลลี่หลูคันหนึ่งที่ไปขับบนทางด่วนแล้วก็ไปชนรถคันอื่นได้รับความเสียหาย
แล้วคนขับรถคันนี้ก็ปฏิเสธการเป่าเพื่อตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะวันนี้เนี่ยทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะกรณีรถยี่ห้อหรูค่ะเบลลี่สีดำขับมาด้วยความเร็วสูง
เนี่ยค่ะแล้วก็ไปเฉียวชนมิซูบิชิปาเจโร่และรถดับเพลิง
ในอุบัติเหตุครั้งนี้มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะบนทางพิเศษเฉลิมมหานครช่วงเที่ยงคืนครึ่งของคืนวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมา
เบื้องต้นตำรวจสนทางด่วนหนึ่งท้องที่เกิดเหตุได้แจ้งข้อกล่าวหาคนขับรถเบลลี่คันนี้ไปสองข้อหาก็คือหนึ่งขับรถประมาททำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์กับสองขับรถประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแจ้งไปสองข้อหาแล้ว
แต่ไม่มีข้อหาเมาแล้วขับค่ะทั้งที่ตามรายงานเนี่ยมีการตรวจพบขวดไวน์อยู่ในรถด้วย และทางคนขับรถคันก่อเหตุเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะเป่าเพื่อตรวจวัดแอลกอฮอล์ขอเปลี่ยนเป็นการตรวจเลือดแทนนะคะทีเนี้ยพอมันมีประเด็นนี้ออกมาหลายฝ่ายก็กังวลกันค่ะว่าตรงจุดนี้อาจจะเป็นช่องว่างทำให้เกิดอืมการวิ่งเต้นเพื่อให้หลุดคดีเมาแล้วขับหรือไม่นะคะเรื่องนี้วันนี้โฆษก
ชาติออกมาชี้แจงยืนยันค่ะคุณผู้ชมบอกว่าทุกฝ่ายจะได้รับความเป็นธรรมไม่มีใครฝ่าฝืนกฎหมายได้ส่วนเรื่องนี้ร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่าการปฏิเสธที่จะวัดระดับแอลกอฮอล์นั้นถือเป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่ถ้าหากสิทธินั้นไปละเมิดกฎหรือสิทธิของผู้อื่นพนักงานสอบสวนจะต้องพิจารณาบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับทุกฝ่าย

อาจจะแจ้งข้อเก่าหาหรือการดำเนินการใดๆเกี่ยวกับทางผู้ขับขี่ก็คงจะต้องเป็นไปตาม